เออแก แต่วันนี้ฝนมันจะเบาบางยังไงก็ไม่รู้นะ
มันไม่มีเมฆเลยอะแต่บ้านฉันน้ำยังไม่ลดนะ
ของยังไม่เอาลงเขาบอกว่าน้ำยังหนุนอยู่
น้ำทะเลยังหนุนอยู่เออเออเออ
นี่ยายแตงกวาสร้างเรื่องอีกแล้วโอ้เดี๋ยวไปเมาส์ก็ต่อ
เดี๋ยวไปเมาส์กันต่อวันนี้นั่งรถไฟฟ้าไปนะรอแป๊บหนึ่ง

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ
วันนี้ขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานเพราะว่ารถยนต์ยังคงจอดอยู่บนตึกสูงๆอยู่นะคะ
กลัวกลัวว่าน้ำจะท่วมอีกน้ำจะท่วมขังอีกแล้วเดี๋ยวรถจะพังจะเสียหาย
แต่ หนึ่งถึงสอง วันนี้วางใจได้ใครที่มีรถเอาออกไปล้างกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าฝนลดลงฝนลดลงเพราะอะไรเพราะลมหนาวจากประเทศจีน
สีเขียวที่แตะบางบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
วันนี้ชัดเจนขึ้นมากกว่าเมื่อวานเพราะว่าลมหนาวลักษณะการเดินทางของเขา
ก็จะค่อยค่อยลดต่ำลงมาเรื่อยเรื่อยวันนี้เส้นพันสิบสี่
ก็คือเส้นลมหนาวจากประเทศจีน ใกล้แล้วใกล้มาถึงภาคอีสานแล้วนะคะ
และการเดินทางของเขาจะทำให้ร่องฝนที่เคยอยู่ทางตอนกลางของประเทศไทย
ขยับต่ำลงมาที่บริเวณตรงนี้ค่ะที่ตอนกลางของภาคใต้
และถามว่าเอ๊ะร่องฝนพาดผ่านทางตอนกลางของภาคใต้
แล้วยังไงแล้วตกเฉพาะตรงนั้นเหรอเอาเป็นว่ารอบข้างของหย่อมฝน
ก็มีฝนทั้งหมดภาคใต้ฝนตกยาวๆไปตลอดทั้งสัปดาห์ทั้งภาคเลยนะคะ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเกิดขึ้นที่อ่าวไทย
กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นเขาจะค่อยเคลื่อนตัวจากตะวันออกมาตะวันตก
และเดี๋ยวจะขึ้นฝั่งนะแถวภาคใต้ตอนบนค่ะ
ประจวบคีรีขันชุมพรเพชรชบุรีรวมถึงภาคตะวันออกด้วย
ช่วงเช้าจนถึงช่วงสายอาจจะมีฝนได้เล็กน้อย
ส่วนภาพรวมของฝนทั่วไปวันนี้เห็นไหมคะทางตอนบนของประเทศค่ะ
ตั้งแต่เช้าเช้าแบบนี้ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลย
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑลไม่มีฝนเลยนะ
และจะเป็นแบบนี้ไปตลอดทั้งวันน่าจะได้หมูแดดเดียวสักจานหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
ต้องตากแดดแล้วนะคะช่วงนี้แต่ภาคใต้ฝนตลอดทั้งวันเลยค่ะ
คลื่นเอ๊ะวันนี้เหมาะแก่การท่องเที่ยวนะ
ใครจองทริปดำน้ำรีบออกรีบออกไปเลยนะคะ
เพราะว่าคลื่นไม่สูงเลยทั้งอันดามันและอ่าวไทยค่ะ